เรื่องการฆ่ากันตายของสามีภรรยานะครับเกิดขึ้นที่ชัยภูมิฮะ
สามีเมาเหล้าแล้วก็ชวนทะเลาะภรรยาเพราะว่าความหึงหวง
จ่อยิงภรรยาที่กำลังตั้งคันสี่เดือนเสียชีวิตคาบ้านครับส่วนตัวเองก็คว้ามีดปาดคอหวังจะตายตาม
แต่ว่าแพทย์ช่วยชีวิตรอดไว้ได้อย่างวุดวิดครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าชนะสูตรพลิกศพนางสาวสิริวัลชัยสงฆ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งตั้งคันสี่เดือนถูกยิงด้วยปืนแก๊ปนอนหงายจมกองเลือดมีแผลเลือดไหลออกจากบริเวณศีรษะ
และถัดไปข้างๆห้องพบร่างของนายอดุลเรียวชัยภูมิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสามี ถูกของมีคมเนี่ยปาดที่บริเวณลำคอเลือดไหลนองเต็มพื้นบ้านร้อนครวญร้องครวญครางฮะยังมีชีวิตอยู่นะครับ
กู้ภัยมูลที่สว่างคุณธรรมจุดอำเภอหนองบัวแดง จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล หมอได้ช่วยชีวิตไว้ทัน อาการพ้นขีดอันตรายแล้วครับ
โดยเหตุสลดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านหมู่เก้าตำบลถ้ำวัวแดงอำเภอหนองบัวแดงที่จังหวัดชัยภูมินะครับ
ส่วนสาเหตุจากการสอบสวนทราบว่าเกิดจากความหึงหวง ทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมานาน หก ปีแล้ว และฝ่ายชายก็มักทะเลาะมีปากเสียงกับภรรยาบ่อยครั้ง เนื่องจากกลัวภรรยานั้นตีจากไปมีคนอื่นครับ
และเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายก็ดื่มเหล้ามา แล้วก็เกิดปากเสียงกับภรรยาอีกครั้ง ก่อนที่เพื่อนบ้านก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด จึงรีบวิ่งมาดูนะครับ ก็พบร่างของนางสาวสิริวัลนอนจมกองเลือดเสียชีวิต ส่วนนายอดุลบาดเจ็บ เพื่อนบ้านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือครับ
และก็พบมีดปอกผลไม้เพื่อนเลือดตกอยู่ฆ่าว่าเป็นมีดที่นายอดุลใช้ปาดคอตัวเองหวังจะฆ่าตัวตายตามภรรยาครับ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้อายัดตัวไว้ดำเนินคดี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ